มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบมีนาคมนะคะ
ลูกชายอายุยี่สิบเจ็ดปีเอาน้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผาพ่อของตัวเองอะค่ะ
คือทางตำรวจภูทรลีจังหวัดลำพูนเขาได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัส
ชื่อว่านายยศแสนเรือนแล้วก็ไฟเนี่ยโอ้โหไหม้ตามตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็สอบสวนผู้บาดเจ็บ
นายยศคนนี้เขาพอจะให้การได้เขาก็บอกเลยว่าอ๋อคนที่ทำเขาเนี่ยลูกชายเขาเองนี่
นายยศบอกว่ามีลูกสองคนผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงแต่ว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับลูกชาย
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบโอ้โห โวยวายวุ่นวายทะเลาะกับพ่อเป็นประจำ
สุดท้ายเนี่ยอยู่ดีจุดไฟเผาพ่อเลยค่ะ
ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็เจอมีหมอนมีเสือร่องรอยถูกไฟไหม้เต็มไปหมด
แล้วก็ไปเจอไฟแชคอันหนึ่งที่ระเบียงบ้านแล้วก็มีรอยไหม้
ย่าหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เจอขวดพลาสติกที่ด้านในขวดเนี่ย
มีน้ำมันเชื้อเพลิงหลงเหลืออยู่ครับก็เลยคาดว่าตัวลูกชายของนายยศเนี่ยนะ
เอาน้ำมันนี่แหละไปราดตัวพ่อแล้วก็จุดไฟเผา
แล้วไฟก็เลยไปติดภาชนะต่างในบ้านย่าเยอะอะไร
หน้าบ้านเนี่ยไหม้เต็มไปหมดเลยอะนะคะตอนแรกเนี่ยลูกชายก็อ้างว่า
ไม่ได้จุดไฟเผาพ่อพ่อถูกไฟไหม้ไฟคลอกก็เลยจะเข้าไปช่วย
แต่ไปเจอขวดน้ำมันแบบนี้ไงอยู่ดีพ่อจะไฟไหม้ตัวเองได้ยังไง
อืมเนี่ยค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอย่างที่บอกว่ามีร่องรอย
หลักฐานต่างเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นลูกชายของนายยศเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลรถเสียงดังเลย
เบิ้ลรถไปตามถนนในหมู่บ้านแล้วก็ตะโกนว่าจะฆ่าจะฆ่า
ตะโกนอยู่แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุนี้ขึ้น
อ๋อแกเบิ้ลรถกันเหรอ เบิ้ลรถเบิ้ลรถแกแดงแกป้อแกเนี่ยนะ
อันนี้คือก่อนเกิดเหตุเลย ก่อนเกิดเหตุสักชั่วโมงหนึ่ง

ชื่อว่านางบัวนาคอินไหลอายุห้าสิบสี่ปีก็บอกว่าที่ผ่านมา

ลูกชายคนเจ็บเนี่ยสร้างปัญหาตลอด
เคยติดคุกมาแล้วด้วยนะคดีรักทรัพย์ติดคุกเจ็ดเดือน
โทษออกมาก็ดื่มเหล้าเมาระรานคนอื่นแถวนั้น
เพื่อนบ้านบอกว่าประหารชีวิตได้ไหม
คนที่ลงมือเผาพ่อทั้งเป็นแบบนี้มันโหดร้ายเกินไป
ตัวพ่อที่บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าไฟคลอกอาการสาหัส
ส่วนลูกชายวัยยี่สิบเจ็ดปีที่ก่อเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่จับตัวได้ตอนจับได้ยังเมาอยู่เลย
แล้วก็ให้การวกวนวนไปวนมาตามตัวก็มีร
บาดแผลจากการถูกไฟไหม้เหมือนกันที่มือที่เท้า
มันก็เลยสอดคล้องกับคำให้การของเพื่อนบ้าน
คำให้การของพ่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าบุพการีแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป